เรื่องนี้คงจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ให้บทเรียนสำคัญสำหรับคนที่ขับรถ

คุณแม่ท่านนี้เนี่ยขับรถแล้วไปจอดซื้อของ
ก็ลงไปทิ้งเด็กอยู่ในรถแล้วไม่ได้ดับเครื่องค่ะ

รถไปเองคุณผู้ชมค่ะแล้วจังหวะหนึ่งเราจะเห็นเด็กสองคนที่อยู่ในรถเนี่ย
เปิดประตูแล้วลงมารถแล้วเคลื่อนไปข้างหน้า
แล้วก็ไปพุ่งชนร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
คือต้องบอกว่า มันมันเป็นแรงเฉื่อยมันไม่ได้มีความเร็วความเร่งอะไร
มันก็เลยไปช้าแต่รถมันเคลื่อนไปแล้วอะค่ะ
แล้วเด็กอยู่ในนั้นก็ควบคุมรถไม่ได้แน่
เนี่ยค่ะโชคดีที่ยังไหวตัวแล้วเปิดประตูออกมาได้ทัน
แต่นี่เป็นอุทาหรณ์และเป็นบทเรียนสำคัญของคุณแม่ท่านนี้เลยค่ะ
คุณธีรวัตรหรือคุณโอ๊ตที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
รถคันนี้มาจอดซื้อของแต่ว่าไม่ได้ดับเครื่องอะค่ะ

ผู้ปกครองของเด็กออกจากรถไปได้ประมาณห้านาทีเอง

แม่เด็กลงไปซื้อของแล้วก็ไม่ได้ดับเครื่องอะไร
หลังจากนั้นประมาณห้านาทีรถเคลื่อนออกไป
แล้วเด็กสองคนที่อยู่ในรถเนี่ยเปิดประตูหลังรถ
แล้วก็พุ่งพลวดกันออกมาคือหนีออกมาเพราะว่าไม่ปกติแล้วรถไปแบบนี้นะคะ
แล้วรถคันนี้ก็พุ่งข้ามถนนไปชนร้านฝั่งตรงข้าม
แต่ก็ไปไม่ได้มีความเร็วความแรงนะคะ

คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องรีบเข้าไปดูนะคะ
ในรถไม่มีคนอยู่แต่เกียร์มันอยู่ตรงตัวดี
คือเป็นเกียร์ที่ทำให้รถเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ
ซึ่งคุณโอ๊ตสันนิษฐานว่าคือคุณแม่อาจจะเกียร์เอ็นหรืออะไรก็แล้วแต่
เนี่ยนะคะแล้วเด็กเล่นกันเด็กเล่นกันแล้วไปโดน
ไปโดนเกียร์มันก็เลยไปอยู่ที่ตัวดีนะคะ
หลังรถมันก็เลยเคลื่อนตัวได้
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยเด็กสองคนร้องไห้ตกใจค่ะแต่ว่า
โชคดีนะคะที่ไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ส่วนร้าน ค้าที่ รถพุ่งไปชนเนี่ยนะคะเป็นร้านขายของผู้ปกครองเด็กก็ รับผิดชอบค่าเสีย หาย เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าร้านขายอาหารเจ ใช่ไหม อ๋อ หมอมีมี มะพร้าวกันไว้ อืม ใช่ใช่ครับก็คิดว่าเออน่าจะเกิดจากการเข้าเกียร์ค้างไว้ครับหรือไม่ก็ถ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเด็กอาจจะไปโดนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับครับเพราะว่าเขาไม่ได้ดับเครื่องเอาไว้ครับ ก็ ก็คนขับก็ลงมาซื้อของใช่ครับ อืมแล้ว แล้วตอนนี้คนขับไปไหนฮะ พอลงมาซื้อของ